คุณผู้ชมฮะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้พูดถึงเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียว

เอ๊ะทำไมมันคาราคาสั่ง
เออนะฮะคาราคาซังมานานล่าสุดเป็นประเด็นขึ้นมาอีกครั้งนะฮะ
หลังเราได้ผู้ว่ากอทมคนใหม่คุณชัดชาติสิทธิพันธ์
ทุกคนต่างจับตามองว่าผู้ว่าจะมาแก้รถไฟฟ้าสายสีเขียวอย่างไร

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพเลยครับ สวัสดีอาจารย์นะครับ

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณได้เวลาขีดเส้นใต้เมืองไทย
อย่างที่คุณบุ๊กบอกเรื่องของรถไฟฟ้าสีเขียว มันคาราคาซังมานาน
คนที่จะรอโดยสารอยู่เขาก็เอาใจจดจ่ออยู่ว่าตกลงจะต้องจ่ายค่าโดยสารเท่าไหร่
เรื่องนี้เป็นเรื่องยาวครับเป็นเรื่องที่อินุงตุงนังกันมานาน
และณวันนี้ เรื่องก็ อยู่ในมือของผู้ว่าชัชชาติ
เป็นเผือกร้อนที่รัฐบาลโยนมาให้ผู้ว่าชัดชาติไปตัดสินใจ
หลังจากก่อนหน้านี้มีปัญหากันเองภายในรัฐบาล
ตกลงกันไม่ได้เอาเข้าคอรมอ ก็ต้องเลื่อนออกมา
สุดท้ายขึ้นมาพอได้ผู้ว่าคนใหม่ รัฐบาลก็ได้โอกาสเลยครับ
คืนเรื่องมาให้ผู้ว่ากอทมตัดสินใจ
ผู้ว่ากอทมคุณชัชชาติก็ต้องรับเผือกร้อนมาแก้ปัญหา
ฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยจะแก้ปัญหายังไง

โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับราคาค่าโดยสาร
เรื่องที่เกี่ยวกับราคาค่าโดยสาร
ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ลองตามเรื่องนี้โดยง่าย
เพราะว่ามีคนบอกว่าเรื่องมันซับซ้อนมาก
ตามข่าวแต่ละทีก็เวียนหัว ไม่รู้มันเริ่มต้นมายังไงจับต้นชนปลายไม่ถูก
มีแฟนรายการถามว่าประเด็นปัญหาที่จะอธิบายให้เข้าใจง่ายเนี่ย
มันเป็นยังไง เพราะว่าตามประเด็นไม่ถูกจับประเด็นไม่แตกอย่างที่ว่า
ผมขออนุญาตแม่ลูกจันทร์ชูพงมณีน้อยเพื่อนผม
ที่เขียนในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ อธิบายได้ชัดเจนมาก
ขอเอามาอธิบายต่อ เพื่อให้ท่าน ที่ติดตามรายการนี้จะได้รู้ว่า
ปมประเด็นเนี่ยมันอยู่ตรงไหน เรื่องที่ผู้ว่าชัชชาติ
จะต้องไปแก้มีอะไร เขาแยกย่อยออกมาเป็นเจ็ดประเด็น
ท่านลองฟังดูนะ ประเด็นที่หนึ่ง โจทย์ข้อที่หนึ่งก็คือว่า
เท่ากับยังเหลือวีซ่าอยู่อีกเจ็ดปี ควรจะขยายสัมปทานต่อไป
หรือจะตัดจบแค่นี้พอนี่โจทย์ข้อที่หนึ่ง โจทย์ข้อที่สอง

ช่วงอ่อนนุษย์แบริ่ง เคหะสมุทรปราการ
และส่วนต่อขยายช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต
ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า นั่นเนี่ย
ยังเหลือวีซ่าอีกยี่สิบปี

ช่วงต่อขยายทั้งสองขาที่กอทมปล่อยให้นั่งรถฟรี

จะเริ่มเก็บค่าโดยสารหรือไม่
และจะเก็บค่าตัวเท่าไหร่
อันนี้ต้องรีบเคาะออกมาให้ชัดเจน

อัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียว ตลอดสาย
จะตั้งเพดานค่าโดยสารเท่าไหร่
นี่คนอยากรู้ตรงนี้มากที่สุด
จะตั้งราคาเท่าไหร่ที่จะไม่ทำ
ผู้โดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียวเดือดร้อนจนเกินควร
โจทย์ข้อที่ห้า ในช่วงมหาวิกฤตน้ำมันแพง
กอทมควรจะให้รื้อฟื้นระบบตั๋วเดือนกลับมาไหม
เพื่อจะลดรายจ่ายประชาชน และเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อน
จากวิกฤตของแพงทั้งแผ่นดิน
โจทย์ข้อที่หก หนี้สินตกค้างเป็นพันระดึกที่กทมต้องแบกไว้ก้อนโตมโหฬาร
ต้องตรวจสอบหนี้แต่ละก้อนให้ละเอียดรอบคอบว่า
เป็นหนี้กอทมแท้จริงเท่าไหร่ แล้วจะเคลียร์หนี้เหล่านี้กันยังไง
และสุดท้ายโจทย์ข้อที่เจ็ด นายก พลเอกประยุทธ์ ได้ใช้อำนาจพิเศษ
โดยไม่ต้องประมูลแข่งขันตามพรบร่วมทุน
ประเด็นนี้จะแก้ไขยังไง ให้ถูกต้องชอบธรรม
นี่คือเจ็ดประเด็นที่ผู้ว่า
กทมคนใหม่ ต้องใช้ความกล้าหาญชำระสะสาง ปัญหาต่างๆที่หมกไว้ ใต้พรม
เพื่อปกป้องผลประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องชาวกอทม.
แต่ว่า แม่ลูกจันทร์เขาบอกเขาไม่เห็นด้วย ที่ดร.ชัชชาติจะกำหนดเพดานค่าโดยสารสีเขียวตลอดสายห้าสิบเก้าบาท
สองขาไปกลับก็ร้อยสิบแปดบาทต่อวัน
ฟังแล้วก็ น่าเห็นใจ ผู้ว่าชัชชาติ
เพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันถูกผูกถูกมัด
โดยเฉพาะข้อเจ็ด ที่พลเอกประยุทธ์ใช้อำนาจพิเศษ
ไม่ใช่หกสอง สองหกศูนย์สอง โดยไม่ต้องประมูล
อันนี้ก็เหมือนติดกระดุมเม็ดแรกมันผิดมาตั้งแต่ต้น
แล้วผู้ว่าชัชชาติก็มาตามแก้
ผู้ว่าชัดชาติเมื่อวานนี้ก็บอกนักข่าวว่า
ปัญหาที่หนักอกที่สุด คงมีปัญหาต่อเนื่องอีกเยอะ
เพราะสัญญาที่ทำผูกวันมันพันไว้เยอะ
เนื่องจากสัมปทานจะหมดสัญญาปี เจ็ดสอง
หลังจากนั้นจะมีการประมูลใหม่ แล้วจะใช้ระบบยังไง
จะเอาไปรวมแล้วคิดระบบตัวร่วมกัน
แต่เพราะเอิญว่าปีเจ็ดสองถึงปีแปดห้า
เขาเซ็นสัญญาไปล่วงหน้าไปแล้วในการจ้างเอกชนเดินรถ
แล้วมันเป็นสัญญาผูกพันกับเอกชนเขา
ต้องดูเงื่อนไขว่าเราจะทำอะไรตามที่ควรจะเป็น
และเรามีภาระเรื่องหนี้รัฐบาลที่ลงทุนไปแล้ว
แล้วโอนให้กอทมรวมกับหนี้ที่ไปจ้างเดินรถ
แล้วยังไม่ได้จ่ายอีกประมาณหนึ่งแสนล้านบาทครับ

สุดท้ายต้องมาดูกันอีกครั้งว่าจะจ่ายหนี้ยังไง
เรื่องเหล่านี้เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมาแล้ว

เรื่องรถไฟฟ้าสายสีเขียว
เราตัดสินใจเองไม่ได้
เพราะเกิดภาระหนี้จำนวนมาก
เราจึงต้องเอาเข้าสู่สภากทม.
เพื่อให้ช่วยตัดสินใจอีกทางหนึ่ง

ทีนี้เรื่องราคาค่าโดยสาร เป็นประเด็นที่คนอยากรู้
ผู้ว่าชัชชาติบอกสัปดาห์หน้า น่าจะมีความคืบหน้า
โดยจะหารือ กับอาจารย์ธงทองจันทลังสุ
ประธานบริษัทกรุงเทพธนาคม ในวันที่สองกรกฎาคมคือพรุ่งนี้
จะได้ข้อยุติ ที่ราคาไหน ไม่เกินสี่สิบสี่บาท หรือไม่เกินห้าสิบเก้าบาท
ท่านผู้ชมต้องไม่ลืมนะครับว่า ถ้าเป็นภาวะเศรษฐกิจปกติ
ประชาชนไม่ลำบากไม่เดือดร้อนกันเหมือนทุกวันนี้
ราคาค่าโดยสารราคาค่าเดินทาง ยังไงก็พอจะรับไหว

พอประชาชนเจอภาวะวิกฤตเศรษฐกิจอย่างที่เป็นอยู่
เงินที่จะใช้กับค่าเดินทางไปทำงาน ค่าโดยสารไปโน่นมานี่
มันมีความหมายมากนะครับ คือถ้ามันแพงมาก ก็รับภาระไม่ไหว
ไม่มีปัญญาจะนั่งว่าอย่างนั้นเถอะ ทุกวันนี้ คนมีรถ เจอน้ำมันแพง

ทิ้งรถ แล้วก็อาศัยนั่งรถไฟฟ้า ก็ประหยัดค่าน้ำมัน
เอาแล้วถ้ารถไฟฟ้า คิดราคาแพงขึ้นมาอีก
ก็มันก็กลายเป็นว่าหนีเสือปะจระเข้ ฉะนั้น สมาคมองค์กรผู้บริโภคทั้งหลาย
เขาจึงพยายามส่งเสียงว่าราคาค่าโดยสาร สำคัญมาก ถ้าเริ่มต้นไว้แพง
มีปัญหาสำหรับประชาชน ฝ่ายกทมฝ่ายรัฐบาล บอกว่าถ้าราคาถูกเกินไป
เอาแล้วภาระหนี้สิน จะทำยังไง ภาระที่ต้องจ่าย ให้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส จะต้องจ่ายจะต้องทำยังไง
ปัญหานี้เรื่องหนักทั้งสองด้าน ทำยังไงไม่ให้ประชาชนผู้โดยสารเดือดร้อนจนเกินไป
ทำยังไงให้กิจการเขาเดินหน้าไปได้ แล้วอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน
อย่างสิงคโปร์สิงคโปร์มาเลอย่าเอาไปเปรียบกัน
เพราะ รายได้ประชากรของเขาต่อเดือนเนี่ย เขาสูงกว่าเราเยอะ
ของเรารายได้ก็อย่างที่รู้กันอยู่
แล้วต้องไปจ่ายค่าโดยสารวันหนึ่งไม่รู้ต้องกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้เนี่ย

สำหรับดรชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทมครับ